จำได้ทีมข่าวของเราโอ้โหไปคุยด้วย
ไปหาถึงสำนักร่างทรงสำนักทรงอะ
คือตอนนั้นมีคนตรวจสอบเธอคนนี้ว่า
จะเข้าข่ายหมินเบื้องสูงไหม

บอกว่าเป็นร่างทรงของเทพ

อดีตพระมหากษัตริย์ในอดีตของไทยอีก
มาประทับมาเข้าทรง
แล้วหน้าตาก็จะบิดบิดเบี้ยว

ตอนนี้สำนักทรงของเธอเนี่ยปิด

แต่ที่ไปตรวจสอบเพราะมีคลิปปรากฏขึ้นมา

เหรอคะ แล้วไม่ได้ใบ้หวยในไทยฮะ
ใบ้หวยไปถึงฮานอยไปถึงลาว

เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปล่าสุดนะครับ
สวัสดีท่านสาธิชนทุกท่านนะคะ
สวัสดีท่านสาธิชนทุกท่านนะคะ
สวัสดีท่านสาธิชนทุกท่านนะคะ

ธุชนทุกท่านนะคะ
วันนี้เป็นวันดีที่เราจะ น้
นำบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์

มีมาตั้งแต่สมัย
สุโขทัยเป็นราชธานี
เพื่อนำมาสวดน้อมถวายแด่องค์มหาเ

เด้อ ลูกหลาน
มา พึ่งบา

นะคะ เราก็จุดธู

มหาเทพ ลงมาประสิทธิ์ประสาท

หวยเราด้วยเลยนะคะ
หน้ามาจากกรุงไกล ลงใต้หมู่เจ็ด วัดเจดีย์ ตำบล
นี่ฮะ ไม่มี องค์เทพอะไรมาเข้าทรงเข้าร่าง ค่ะ สวัสดี

แต่น้อมอันเชิญองค์มหาเทพมาใบ้หวย

แต่ว่าเธอมีคลิปเผยแพร่ครับล่าสุดครับ
ร่างทรง สี่จี ผู้หญิงคนนี้ครับนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ
ชื่อและนามสกุลของเธอนะแต่ว่าลักษณะก็จะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ตอนที่เป็นข่าวดังใช่ไหมหน้าตาจะไม่ใช่แบบบิดบิดเบี้ยว
เธอเคยบอกว่าเธอก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าตอนนั้นเป็นอะไรเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่ครับแต่ใจความสำคัญก็คือลักษณะจุดทูบในกระถางทูบ
แล้วก็ใบ้หงใบ้หวยอะไรเนี่ยฮะบอกว่ามีกุมารเทพมาให้โชค
บอกว่าเลขที่ได้เนี่ยเอาไปแทงได้เลย
ทั้งหวยหุ้นหวยฮานอย หวยลาวนี่ไปถึงนู่นเลย
บอกรับรองไม่มีพลาดนี่อย่างนี้เลยนะฮะ
แต่ไม่รู้เธออยู่ที่ไหนไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับ
เราก็พยายามสืบค้นไปจากไลฟ์ในแต่ละคลิปของเธอนะครับ
ช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยอันนี้เป็นคลิปในอดีตนะ
สมัยสักน่าจะช่วงหกหนึ่งอะ
ตอนนั้นก็เคยถูกคนเขาจับสังเกต

ว่าไปหมินเบื้องสูงไปหลอกลวงอะไรหรือเปล่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ในช่วงเดือนสองเดือนนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่ปรากฏเรื่องการเข้าทรงแบบเดิมแบบนี้แล้วนะครับ

จะมีลักษณะก็คือชวนสวดมนต์เสริมบารมี
แล้วก็ใบ้เป็นตัวเลขอะไรพวกนี้แทน

เอาไว้ให้เราจดจำ อ่า นี่ไงแต่ก่อนจะแบบหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วบอกเหม็นกลิ่นสาบมนุษย์ ใช่ใช่
แต่ก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าทำอะไรลงไป
ก็ ยังมีเรื่องของการแชร์ภาพนางสาวแสงสุริยเทพ
ที่โชว์จตุคามรามเทพองค์ใหญ่ที่สวมอยู่ที่คอด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถ้าใครได้ครอบครองเนี่ย
ก็ให้สวดมนต์งดเนื้อสัตว์จะเกิดพุทธคุณ
ทำให้ร่ำรวยมีเงินทองไม่เจ็บไม่จนเจอแต่สิ่งดีนะ
นี่ฮะ ที่เขาโชว์กันไว้นะครับ
เราก็พยายามไปดูที่สำนักร่างทรงของเธอนะครับ
เพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุด
ว่าเออตกลงยังไงเดี๋ยวนี้ให้หงให้หวยอะไรยังไง
ใช่หน้าตาก็เปลี่ยนไปหลายคนบอกหน้าตาสวยขึ้น
ใช่หรืออาจจะเพราะเธอไม่ได้มีใครมาเข้าทรงเลย
หน้าตาบูดเบี้ยวใช่ไหม
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขติก็ไปดูเลยนะฮะ
ตอนนี้สำนักร่างทรงปิดนะครับแต่มีคนดูแลอยู่นะ
ไปเจอคนที่เขาดูแลอยู่นะ
เทพรอส่งทางปรายศนีย์ด้วยนะ
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็คงจะขอช่วงขอเช่ามานะครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยทางคนดูแลเขาบอกเขาก็ไม่รู้
ต้องไปถามทางนางสาวแสงสุรเทพเอาเอง
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างการเก็บตัวนี่เขาเก็บตัวอยู่
และยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อส่วนบทบาทที่เปลี่ยนไป
จากเข้าทรงมาเป็นใบ้หวยแทนเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าติสนใจองค์จตุคามรามเทพเนี่ยอันนี้พี่ช่วยได้
ติเลยบอกว่าเอาไม่เป็นไรเอาขอสัมภาษณ์ก่อน ค่ะ
เดี๋ยวรอเจ้าตัวเขาแล้วกันเอาเป็นว่าไม่เจอตัวแต่มีคลิปมีคลิปมาฝาก
แล้วติก็ไม่ได้เลขอะไรมาเหรอคะ